ผ่านไปแล้วคู่นี้ส่วนวันนี้อีกหนึ่งคู่หวานฉ่ำมากเลย
พาไปที่จังหวัดสระบุรีบ้านเกิดของเจ้าสาวยุ้ยจีรนัน
วันนี้ก็ควงเจ้าบ่าวทันธนากรจัดงานฉลองมงคลสมรสแล้วนะคะ
วันนี้พี่แจ๊กกะรีนก็เลยอาสาพาไปถึงงานจังหวัดสระบุรีเลยที่โรงแรมแกลนจรูนรัฐนะคะ
ทีมงานของเขางานนี้สีชมพูทองค่ะให้ดูบรรยากาศกันก่อนคุณผู้ชม
เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็ความหวานชื่นจริงนะคะ
แววมานะคะว่าแขกเนี่ยน่าจะร่วมพันคนเลยทีเดียวมีทั้งเพื่อนพ้องพี่น้องทั้งในและนอกวงการค่ะ
ก็จะพากันไปร่วมแสดงความยินดีในเย็นวันนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้คาดว่าบรรยากาศน่าจะคึกคักมากแล้วแต่ว่าเสียดายนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตอนนี้เขาไปพักผ่อนอยู่เตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อพ่องเสื้อผ้าออกมารับแขกกันไป
พี่แจ๊กกะรีนก็เลยอาสาพาทัวร์งานเบาๆไปก่อนไปเจอกับพี่แจ๊กกะรีนเลยจ้า
นี่คือบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ จากงานแต่งคุณยุ้ยคุณทันค่ะ ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้ว แต่ว่าแต่ว่าบ่าวสาวเหนื่อยค่ะ เมื่อเช้างานหนัก ก็เลยดูภาพบรรยากาศอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนะคะ
เห็นไหมคะบรรยากาศงานอบอวลไปด้วยความรักความหวานของคู่นี้นะคู่นี้เนี่ยเขาบ่มเพาะความรักกันมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่าสุขจนงอมหมดแล้วอะ สิบเอ็ดปีคือแบบโอ้โห
ปีใจขูดพูดที่ไม่มีแล้วแต่ว่ามั่นคงมากจริงนะคะในที่สุดวันนีก็มาถึงแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ยุย